สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาในช่วงนี้สนุกสนานคึกคักกันต่อนะครับ
น้องใบตองเต้นท่าอะไรคะเนี่ย
ก็ท่าออกกำลังกายไง

ผู้ชมบางท่านก็ไลน์มาบอกวันนี้น้องใบตองดูเด็ก

ค่ะคุณพูดของคุณคนเดียวเนี่ย
คุณผู้ชมก็ส่งมาเห็นใบตองยิ้มแล้วสดชื่นเห็นไหม
รักมีคุณผู้ชมดูอยู่จากเยอรมันด้วยนะส่งมา
เพราะฉะนั้นบอกหน่อยแล้วกันว่าดูทางไหนนะคุณผู้ชมที่ดูจากเยอรมัน
แล้วนอกจากนี้ก็ไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับว่า
ของดีของเด็ดในจังหวัดของคุณผู้ชมคืออะไร
ไลน์มาพูดคุยกันหน่อยร่วมจัดรายการสดนะครับ
ส่วนช่วงนี้ที่จะพาไปดูก่อนนี่เลย
อะไรสู้ตาย

หนังกะติ๊กอะไรหนังกะติ๊กดีดนี่ เออ

นี่หนังกะติ๊กนี่โหจะพาไปดู
เขาบอกว่าแกะสลักได้สวยงามแล้วก็มีที่เดียวด้วยนะ
ที่สวยงามขนาดนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ดูสิครับน้องใบตองเคยเห็นแบบนี้ไหมล่ะ
นี่คือหนังกะติ๊กที่เราแบบยิงตอนเด็กเนี่ยนะคะ
ถูกต้องนี่เป็นงานฝีมือที่สวยงามมากนะ
เป็นงานฝีมือของนายมานะขอนทองอายุห้าสิบหกปีนะครับ
อยู่บ้านเลขที่นะครับสี่สิบหมู่ที่หนึ่งตำบลถ้ำกระต่ายทอง
อำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
นี่ดูตั้งแต่แรกเลยนะหามงหาไม้มา
หนังกะติ๊กเสร็จไปกินกล้วยไข่
ใช่ของดีของเด็ดที่กำแพงเพชรเขา
แต่ก่อนจะไปกินกล้วยไข่มาดูนี่หนังกะทิก่อน
เขาบอกว่าพี่คนนี้เขาเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์มาก่อน
แล้วก็หันมาประดิษฐ์ทำง่ามหนังกะติ๊กเป็นรูปสัตว์ต่าง
ขายไงเพื่อสร้างรายได้เสริม
ขณะนี้เขาบอกว่ามียอดสั่งทำง่ามหนังกะติ๊กเนี่ยมากเลยนะ

ในจังหวัดเองแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ
ซึ่งก็มีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน
ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ไม้ที่ทำง่ามหนังสติ๊กนะครับที่หายาก
ลองไปถามคุณมานะดีกว่าว่าเอ๊ะทำไมถึงสนใจมาทำง่ามหนังสติ๊กขายในรูปแบบแบบนี้ครับ
จริงก็หนึ่งใจรัก
เพราะ ชีวิตชนบทเนอะมันก็มีช้างม้าวัวควายนี่แหละ
แล้วก็เห็นคนของคนอื่นมันมีแต่ ง่ามธรรมดาไง
แค่นี้เราเราชอบสิ่งนี้อยู่แล้วเราเราทำเป็นมาตั้งแต่เด็ก
แต่มันจะไม่สวยเครื่องมือเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีเนอะ

คืออย่างน้อยก็มันเป็นรายได้เมื่อตอนแก่ด้วย
คิดคิดอย่างนั้นถึงถึงมาหัดทำแบบนี้ แล้วต้องทำให้ยาให้เหมือนคนอื่น
เพราะถ้าเหมือนคนอื่นปั๊บเราก็ขายไม่ได้
นี่ทำมาให้เหมือนคนอื่นทำแบบว่ามีคนเดียวมีที่เดียวเท่านั้น
เอกลักษณ์เพราะว่าถ้าเหมือนคนอื่นก็ขายไม่ได้ไง
ถูกต้องนี่โอ้โหทำออกมาแต่ละชิ้นงานนะครับ
เรียกว่าต้องใช้เวลาใช้ฝีมือแล้วก็ต้องใจรักด้วยนะ
ต้องแล้วแล้วก็ต้องมีไอเดียเก๋ด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียในการที่จะสร้างอาชีพอะไรแบบนี้
ก็สามารถทดลองทำกันดูได้ดูรายการเราก็จะได้ไอเดียอีกด้วย
เป็นรูปช้างแล้วนะครับช้างม้าวัวควายมากมายเลยทีเดียว
ลองทำเป็นรูปพวกเราสองคนบ้างก็ได้นะครับ
จะขายไม่ได้เลย
เชื่อว่าคุณผู้ชมหิวแล้วช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูอาหารยอดฮิตของคนมาเลเซียกันหน่อย
คุณพอจะรู้ไหมว่ามาเลเซียอะไรเขาฮิตกัน
ทานอะไรดีเนี่ยมาเลมาเลมาเลมาเล
มันลักษณะเนี่ยก็จะคล้ายกับพวกชาบูนี่แหละ
มันเป็นเมนูต้มปิ้งทอดอะไรต่าง

ใช่แล้วค่ะแต่ว่าร้านแห่งนี้เนี่ยนะเขามีน้ำจิ้มมีน้ำซุปให้เลือกถึงห้ารสชาติด้วยกัน
และเมนูนี้เขามีชื่อเรียกว่าลก

ลกจะเป็นยังไงเนี่ยตามคุณอุบลรัฐนวลเนียมไปกันเลย
วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาทานลกๆนะต้องบอกว่าลกๆก็คือเป็นอาหารหลักของคนมาเลเซียเลย
ถ้าเปรียบกับบ้านเราแล้วนะคะ ก็เป็นสไตล์ลูกชิ้นปิ้งย่าง
แต่ที่มาเลเซียเขาก็จะเน้นในเรื่องของเนื้อและก็ผัก ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
ลกไม่ใช่สกปรกหรือรกรุงรังนะคะคุณผู้ชมแต่เป็นชื่ออาหารค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าตัวเองมีแฟนอยู่ที่มาเลเซียอาศัยอยู่ที่นั่น สี่ ปี เห็นลกๆวางขายกันเต็มเลย
แต่ที่ตัดสินใจเปิดร้านก็เพราะว่าเคยไปเที่ยวที่มะละกา แล้วเห็นร้านสไตล์ปิ้งต้มทอดเหมือนร้านลูกชิ้น
แต่มีเนื้อสัตว์และผักไว้บริการด้วย ส่วนความอร่อยของลกๆคืออะไรนั้น ไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันค่ะ
ความอร่อยของลกๆเนี่ยจะมาจากน้ำจิ้ม เพราะว่าน้ำจิ้มของลกๆเนี่ย มันจะมีความหอมความนัว
แล้วปกติคนจีนเนี่ยเขาเวลาเขาไปทานอะไรเนี่ยเขาจะไม่ชอบที่จะนั่งกินแล้วให้คนทำมาให้
หลังจากนั้นเอาไม้มาให้เรานับ เพราะว่าที่ไม้มันก็จะมีราคาว่าอันละสิบบาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท

ลกๆเป็นอาหารสไตล์ปิ้งต้มทอด
ซึ่งวิธีการทานที่นี่จะมีทั้งลูกชิ้น มีเนื้อและผักเสียบเป็นไม้
โดยจะแช่ไว้ในตู้แช่แบบนี้ให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบเลย
ซึ่งวัตถุดิบต่างๆ ทางร้านก็พยายามทำให้เหมือนกับที่มาเลเซียมากที่สุด
บางส่วนที่ไม่มีก็จะนำเข้ามาจากมาเลเซีย
นอกจากนั้นก็มีน้ำซุปให้เลือกมากถึงหกอย่างด้วยกันคือ
มัสมั่นแกงส้ม ต้มยำ น้ำใสเย็นตาโฟ และกิมจิ
ส่วนน้ำจิ้มก็มีห้ารสด้วยกันก็คือ
มัสมันซีฟู้ดมะขามสุกี้และหมาล่า
ซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้เอาใจนักชิมมากๆค่ะ
หนูพยายามจะประยุกต์ให้ใกล้เคียงกับมาเลเซียมากที่สุด
อย่างเช่นอาหารบางอย่างที่ที่เมืองไทยไม่มี
หนูก็จะต้องนำเข้ามาจากมาเลเซีย เพื่อที่ให้เหมือนอย่างเช่น
อย่างเช่นฟองเต้าหู้หรืออย่างเช่นหมั่นโถ
มันจะเป็นอาหารคู่กับลกๆ
ร้านหนูที่ขายดีก็จะเป็นแนวสามชั้น
เป็นเบคอน เบคอนพันเห็ด
จะเป็นเบคอนพันหน่อไม้ จะเป็นไส้กรอกเบคอน
คือจะเป็นแนวเบคอนหรือจะเป็นเนื้อสัตว์
เวลาทานลูกค้าเลือกน้ำซุปได้สองอย่าง
วันนี้ฝนขอเลือกมัสมั่นและเย็นตาโฟค่ะ
ส่วนวิธีการทานก็นำลูกชิ้นผักและเนื้อที่เสียบเป็นไม้แบบนี้

ชุ่มๆ จะทานเลยหรือจะนำมาจิ้มกับน้ำจิ้มอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ซึ่งมีให้เลือกลิ้มลองกันหลายรสชาติ
ใครเพิ่งลองเป็นครั้งแรก อาจจะลองชิมดูทุกอย่างก่อนนะคะ
เพื่อหาน้ำจิ้มที่เราชื่นชอบมากที่สุดนั่นเองค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีบริการปิ้งให้ลูกค้าอีกด้วย

ซึ่งแบบปิ้งส่วนใหญ่นะคะมักจะนิยมทานกับน้ำจิ้มหมาล่า

หรือหากยังแซ่บไม่พอ ก็ใส่เพิ่มได้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
จากเสียงตอบรับนะคะ จากหนูคิดว่าคือหนึ่งเลย

พอเรามาทำตัวนี้แล้วเนี่ยเราถึงได้รู้ว่า
คนไทยไม่ได้ชอบทานแต่แป้งไม่ได้ชอบทานลูกชิ้น

นอกเหนือจากบาร์บีคิวนอกเหนือจากปิ้งย่าง
คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาต้มจะปิ้งหรือทอด
คือสามารถทานได้มามาที่เดียวทานได้ทั้งสามอย่าง

ชอบเดินทางหาของกินแปลกใหม่
ลองไปกันได้นะคะกับอาหารสไตล์มาเลเซีย
ซึ่งเปิดบริการแล้วที่หาดใหญ่เป็นเจ้าแรก

ร้านลกอยู่ที่ถนนสุภาษาลังสรรค
ช่องเขาอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หรือจะโทรสอบถามกันก่อนที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า แปด ห้า เป็นอีกหนึ่งร้านที่นักชิมไม่ควรพลาดเลยละค่ะ อุบลรัตน์
นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่ค่ะคุณผู้ชมส่งไลน์มาเลยคุณธินกร
บอกว่าลกน่าทานมาก
ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปลองทาน
ก็ไปกันได้ที่จังหวัดสงขลานะคะ
ครับโอ้โหเห็นแบบนี้แล้ว
หิวต่อเนื่องเพราะท้องมันร้องแล้วไง

เออเดี๋ยวไปทานอะไรกันต่อเนื่องเลยดีกว่า
พาไปที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ไปทานอาหารแบบว่ามีระดับกันหน่อย
ระดับเหลาเลย ใจเย็น ไม่มีตังค์กินหรอก

แม้ว่าจะเป็นอาหารเหลาระดับพัฒนาคาร
แต่ว่าขายแบบบ้านราคาก็เป็นกันเอง
ตามวัตถุที่เอามาใช้เลยทีเดียว
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคนนี้คือเชฟวิทย์เจ้าของร้าน

นี่ชูนิ้วโป้งทำผมเสยขึ้นไปนึกว่าเอลวิท

แต่เป็นเชฟวิทย์ครับเจ้าของร้านเหลาในบึง
เขาบอกว่าเป็นร้านบ้านแต่ว่าเมนูระดับพัฒนาคารเลยนะครับ
โอ้โหวางโต๊ะไปอยู่มีอยู่ประมาณสักแปดโต๊ะได้
ไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่คนแน่นร้าน
โอ้โหแล้วที่สำคัญนะครับที่มาที่ไปของเชฟวิทย์นะ
เขาเคยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมานานกว่า สามสิบ ปี

เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนเป็นเชฟที่มีชื่อเสียง
แล้วก็ที่สำคัญเขามีเพื่อนเป็นชาวจีนซะเยอะ
ก็เลยซึมซับวัฒนธรรมแบบชาวจีนมา

กลับมาเมืองไทยก็เลยเปิดร้านเหลาในบึง
เมนูเพียบเลยน้องใบตองดูดิ เยอะมากค่ะ

แล้วก็ราคาก็ตามคุณภาพของแต่ละจาน
มาดูส่วนประกอบกันบ้างดีกว่า
ผมอยากให้ดูว่ามันสุดยอดมากขนาดไหน
เริ่มต้นกันที่เครื่องเทศน้องใบตองและคุณผู้ชมครับ
ตามไปดูแต่ละอย่างกันเลยว่าเครื่องเทศของพี่เขาเนี่ยครับ
มีการคัดสรรมาเป็นอย่างดี

แล้ววางเรียงรายอยู่นี่มีหลายอย่างเลยนะครับ
ว่าจะเป็นผงกะหรี่ผงขมิ้น
แล้วก็ผงพริกเสฉวน

หาที่ไหนได้ล่ะนี่ก็พริกไทยนะครับ
แต่ละอย่างนี่หายากนะไม่ค่อยคุ้นนะ

เพราะว่าได้รับมาจากความเด็ดของเจ้าส่วนผสม
เพราะฉะนั้นแต่ละเมนูยกนิ้วโป้งแบบนี้เลย
ไปดูกันหน่อยว่ามีเมนูอะไรบ้าง

ราคาจะอยู่ที่สักประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท
อาหารแบบธรรมดาไม่ใช่เป็นเมนูเหล่านะ
นี่คือหมูกรอบสับเป็นชิ้นป๊อปแบบนี้

เป็นไงล่ะถูกปากคนไทยแน่นอน
แล้วนี่ต่อมาข้าวแดงแบบนี้
ข้าวผัดรถไฟปูน

เป็นไงล่ะแต่ละเมนูเขาจะเสิร์ฟมา

ทานกับซอสหกชนิดนี้

แล้วนี่บักกุเตหม้อไฟ

พริกไทยแบบว่าเม็ดเล็กพริกไทยอ่อน
แล้วนี่ไข่เจียวปูไอ้ไข่เจียวปู

มันฟูมากอะเอาข้าวสวยจานเดียวพอเลยอะ
แล้วนี่พลาดไม่ได้เนื้อปูผัดซอสเอ็กซ์โอนะครับ

อันนี้ด้วยหมูแดงอบน้ำผึ้ง

แล้วก็อาหารเหลาทั้งหมดที่เล่ามานะครับ

ไปลองฟังเสียงเชฟวิทย์กันหน่อยครับ
เป็นเสน่ห์ฮะตรงนี้ที่มันหาไม่มีฮะ
ใช่ไหมส่วนมากคนจะนั่งไปเข้าห้องแอร์เหลาจีน

ถ้าคุณอยู่ในระแวกนี้นะฮะหรือย่านนี้

ถ้าคุณสะดวกก็เชิญนะเชิญที่นี่เลยครับ

ก็ตามวัตถุดิบที่ผมใช้นะ สี่สิบ
บาทห้าสิบหกสิบคุณก็อิ่มได้เหมือนกันนะฮะ

แล้วก็อาหารเหลาจะสตาร์ทที่ สาม สี่ ห้าร้อย ขึ้นไปถึงจานละพันเลยฮะ
ของเราสดตลอดเพราะของเราออกตลอดครับ

เพราะว่าผมขายตามเวลาผมเลย
ถึงเวลาผมเลิกแล้วผมขายแบบ limit
ครับหมดคือหมดเรียนเชิญนะฮะ

Location นะฮะ ตลาดต้นไม้บึงพระราม
ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอยุธยาวิทยาลัยนะฮะ
ผมย้ำให้อีกครั้งแล้วกันใครที่สนใจอยากจะไปทานนะครับ
เชิญกันไปได้นะครับอยู่ที่ตลาดต้นไม้บึงพระรามนะครับ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะจ๊ะ
ไปทานกันได้ร้านนี้แนะนำอร่อยแน่นอน
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเต็มเลยหิวเลยครับ

แต่ละคนก็บอกว่ามีเมนูอะไรนะข้าวผัดรถไฟน่าทาน

เอาอย่างนี้เดี๋ยวพักไปก่อนแป๊บนึงดีกว่า
เพราะว่าแต่ละเมนูนี้น่าทานมากเลยนะคะ

จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารพื้นถิ่นของชาวไทยทรงดำนั่นเอง
แต่ว่าอยู่ที่ไหนจะเป็นเมนูอะไรน่าสนใจขนาดไหน
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงหน้าจ้า